คุณผู้ชมคะที่กระบี่ค่ะมีผู้ชายคนนึง
เขาบอกว่าแค้นมากคู่อริของเขาคนนี้คือมีเรื่องกันมาก่อน
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเหมือนกับมาด่าเขาถึงหน้าบ้านแล้วก็ด่าแม่เขา
เขายิงใส่เลยนะคะเขาอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจจะยิงให้ตาย
แต่ตายอยู่หน้าบ้านค่ะเนี่ยศพก็คืออยู่หน้าบ้านเลย
แล้วคนที่ก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนก็ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่
เมื่อเช้านี้นะคะที่อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ค่ะ
หน้าบ้านเลยค่ะพบร่างของนายวิจิตรหรือในโออายุสี่สิบปี
เป็นลูกจ้างโรงพยาบาลปลายพระยานอนเสียชีวิตอยู่
มีร่องรอยถูกยิงหลายนัดเลยนะคะ
กลางหลังสองต้นแขนขวาหนึ่งนิ้วมือซ้ายหนึ่ง
ต้นขาซ้ายอีกหนึ่งนิ้วมือด้านซ้ายอีกหนึ่งค่ะ
นี่คือบาดแผลที่ถูกยิง หน้าบ้านมีรถจักรยานยนต์
มีเหล้าขาวอยู่ที่ตะกร้าหน้ารถหนึ่งขวดนี่นะคะ
แล้วก็ที่ลานหน้าบ้านก็มีกระสุนปืนมีปลอกกระสุนปืนคือเกลื่อนเลยอะค่ะ
รอยหยด ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุเป็นทางประมาณร้อยห้าสิบเมตร
ไปขอความช่วยเหลือแต่สุดท้ายก็
โอ้โหไม่รอดก็เสียชีวิตอย่างนี้นะคะ
ผู้ก่อเหตุค่ะนายปฏิยุทธ์หรือนายแมนอายุสามสิบสี่ไม่ได้หนีไปไหน
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมปืนเก้ามอมอ
แล้วก็บอกว่าปมเหตุคือทะเลาะกัน
เมื่อวานนี้ทะเลาะกับนายโอเพราะว่าขับรถเฉียวชนกัน
ในโอบอกว่ารถของในแมนท่อดัง
ทีนี้เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา
หน้าร้านขายของชำนะคะ จะเห็นในแมนกับในโอมองหน้ากัน
ในแมนเบิ้ลเครื่องยนต์ใส่ในโอ แล้วก็แยกย้ายกันไปนี่นะคะ
แล้วเราก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นในโอขี่รถจักรยานยนต์ไปบ้านของในแมน
คือนี่แหละค่ะที่แมนบอกว่าโอเนี่ยไปหาเรื่องถึงหน้าบ้าน

เช้านี้เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด ในโอขี่รถไปซื้อเหล้าที่ร้านขายของชำ
อันนี้คือไปซื้อเหล้าก่อน ก่อนที่จะขี่รถไปที่บ้านของในแมน
เพื่อไปตะโกนด่าพ่อแม่ในแมนด้วยถ้อยคำหยาบคายแวะซื้อเหล้าขาวก่อนด้วยนะคะ
ด่าพ่อแม่แมนไปถีบประตูหน้าบ้านแมน
แมนบอกว่าทนไม่ไหวโมโหมากชักปืนออกมายิงไปหลายนัด
แมนบอกว่าไม่ได้กะจะเอาให้ตายแต่ก็ยิงหลายนัดนะคะ
บอกไม่ได้กะจะเอาให้ตายกะจะยิงขู่
ที่ประตูบ้านบุกเข้ามา บุกเข้ามาผมต้องป้องกันตัวเลยครับ อืมเขามีการขออภัยนะเขามีการด่าแม่เราด้วยใช่ไหม ครับผมก็ ก็ ตดเลยนะครับ ผม อืม
ที่ตัวผู้เสียชีวิตพยายามจะวิ่งไปขอความช่วยเหลือเขาบอกว่าตอนเก้าโมงเช้าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนะคะได้ยินแค่นัดเดียวแล้วก็ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือเลย
ผมก็ไม่ไม่ไม่ทราบนะเรื่องนั้นว่ากินมาแล้วผมก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวก็ว่ากินกินมาแล้วต้องทำขวดได้
พี่สาวของในโอผู้เสียชีวิตก็บอกว่ายอมรับว่าน้องชายเป็นคนอารมณ์ร้อนไม่ค่อยยอมใครแล้วก็ดื่มเหล้าบ่อยมาก
เมื่อวานน้องชายก็มาเล่าให้พี่สาวฟังนะคะบอกว่าเนี่ยไปทะเลาะกับนายแมนมา
ตอนเช้าน้องชายก็บอกพี่สาวว่าขอไปซื้อเหล้าที่ร้านหน่อย
พ่อยังเตือนเลยว่าอย่าไปหาในแมนนะอย่าไปหาเรื่องทะเลาะกันอีกนะ
สุดท้ายไปซื้อเหล้าแล้วไปหาในแมนแล้วไปทะเลาะกันจริง
เลยกลายเป็นว่าถูกยิงเสียชีวิตเลยอะนะคะ
ส่วนเรื่องคดีตำรวจสพปลายพระยาแจ้งข้อหา
ฆ่าคนตายเรื่องของการครอบครองปืน
และเรื่องของการยิงปืนในที่สาธารณะสำหรับตัวผู้ก่อเหตุนะคะในแมนคนนี้ค่ะ